มาดูต่อกันที่ผู้หญิงคนแรกของพี่ป้องนวัดหน่อย
ผู้หญิงคนแรกที่ว่านี้คือไม่ใช่แฟนนะคุณ
หมายถึงนางเอกคนแรกของพี่ป้องนวัดคุณแน็ตเอวิตรานั่นเองค่ะ

พี่ป้องสมัยก่อนนี่สิบปีที่แล้วเนี่ย

ในรอยแค้นฉันจำได้
เป็นคู่ขวัญคนแรกกับพี่ป้องนวัดสิบปีที่แล้ว

เพราะว่าเธอเนี่ยเตรียมจะแต่งงานแล้วกับแฟนนุ่มไฮโซ
ชื่อว่าคุณบอมธรรมรัฐหน่องพงศ์นั่นเองนะครับ

ฝ่ายชายก็ไม่ใช่เป็นใครที่ไหนค่ะ

ก็คุณแน็ตบอกว่าเตรียมจะเข้าพิธีมั่น
ที่สาลาทิพย์ริมน้ำโรงแรมแชงกรีล่า

ขันหมากจากเอเชียทีกไปนั่นเองนะคะส่วนงานเลี้ยงก็จะจัดในเย็น
วันอาทิตย์ที่สิบแปดพฤศจิกายนบนเรือลำใหม่ที่สร้างให้ทัน
วันงานเลี้ยงสร้างใหม่เลยนะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแนทด้วยแล้วกันนะคะ คืองานแต่งอะนะ ค่ะ

ไปร่วมงานเผื่อเพื่อนเจ้าบ่าวจะติดมาทางฝั่งเราบ้างนะคะ
ดิฉันกลัวว่าถ้าจะมีฉากโยนดอกม้งดอกไม้